ทีนะครับไปที่จังหวัดอุทัยธานี
คุณตาเนี่ยถึงกับสะอื้นไห้ออกมานะฮะ
แล้วก็วิงวอนตำรวจให้ช่วยติดตามตัวน้องจุก
น้องจุกเป็นหลานชายนะฮะอายุสี่ขวบเท่านั้นถูก
ลูกสาวเนี่ยเป็นแม่เนี่ยพาออกไปห้าวันแล้ว

ก็นึกถึงน้องตลอดเลยใช่ไหม ครับ ผมอยากจะได้เขาคืน กลัวเขาจะอดกลัวเขาจะลำบาก ครับ อยู่กับผมไม่อดไม่อยาก ผมห่วงเขา ครับ คุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย คนอุทัยธานีช่วยกันดูข่าวนี้หน่อยฮะ
ประกาศตามหาเด็กหาย
เป็นเด็กชายอายุสี่ขวบชื่อเล่นชื่อน้องจุกนะครับ
ผิวเข้มใส่เสื้อสีม่วงกางเกงลายนะฮะ
ถูกแม่แท้อายุสี่สิบสามปีคนที่นั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ
พาขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าทะเบียนเจ็ดเจ็ดศูนย์สามอุทัยธานี
ออกจากบ้านจากพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองผักแพรว
ตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี

โทรแจ้งหน่อยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะนะฮะ
นายบุญเรียนแสงหาชัยท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นคุณตาของน้องจุกเล่าบอกว่าสิบเก้ากันยายนนะ
ลูกสาวเนี่ยนะครับชื่อว่านางวาสนาแสงหาชัยอายุสี่สิบสามปี

พาจุกออกจากบ้านไปบอกเดี๋ยวจะพาไปเย็บ ผ้าด้วย ที่ตลาด ลานศักดิ์นอนก็นึกถึงน้องตลอดเลยใช่ไหม
จนป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอีกเลย
คุณตาร้องไห้กลัวจะเกิดอันตรายขึ้นกับหลาน
เพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ยฮะคือสติไม่ค่อยสมประกอบ

นางวาสนาเนี่ยคือเตรียมเอกสารสำคัญของน้องจุกไปด้วย
ก็เลยกลัวว่าจะเอาหลานชายไปขายเหมือนหลานคนแรกหรือเปล่า
อ้าวอ๋อมีประวัติอันนี้ด้วย
จึงไปแจ้งความเอาไว้ที่สพห้วยคดเป็นห่วงลูกชายนะฮะ
หลานชายกินไม่ได้นอนไม่หลับจุดธูปไหว้ศักดิ์สิทธิ์ก็ทำแล้วครับ ลุงกลัวว่าเขาจะเอาลูกไป ไปขายใช่ไหมครับเพราะว่าทำไมมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ขาย
มีกล้องหน้ารถมีอะไรดูตรงนี้หน่อย
เพราะว่าเขาเห็นแม่กับน้องจุกครั้งสุดท้ายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านไก่ย่างวิเชียน

ตรงแยกลานศักดิ์อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ

วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานีครับ
เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อำเภอลานศักดิ์นี่แหละ
ตามเส้นทางที่คาดว่าแม่จะพาจุกไป
พลเมืองดีแจ้งเบาะแสครับบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน
เห็นผู้หญิงคล้ายนางวาสนาเนี่ยนะ
พาลูกไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนหนองสวงอำเภอบ้านฉาอำเภอหนองฉางครับขออภัยฮะ
แล้วก็หายตัวไปอีกนะครับตำรวจจึงเร่งติดตามตัวน้องจุกให้ได้โดยเร็วฮะ
นี่คือเบาะแสล่าสุดถ้าใครเห็นนะครับยังไง
ช่วยติดต่อกลับไปด้วยนะฮะ มาดู